แล้วก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศมาอีกมุมหนึ่ง
แง่มุมของเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นวันที่หลายคนดวงดีดวงเห็ง

รวมไปถึงแฟนคลับของพี่ท็อปพี่ไทยพี่เอกพันธ์พี่บินบรรลือฤทธิ์
สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขสองตัวแบบตรง
ตามไหนรู้ไหมคะอายุของคุณแม่พี่บินพี่เอกพันธ์
ต้นสายปลายเหตุมาจากนี่ค่ะคือมาจากว่ามีคนฝัน
แล้วมาเล่าให้พี่บินพี่เอกพันธ์ฟังบอกว่าฝันเห็นคุณแม่รถคว่ำเสียชีวิต
ก็เลยลองเอาตัวเลขอายุของคุณแม่ก็คือแปดสิบสามไปซื้อลอตเตอรี่ยกแผงค่ะ
ห้าแปด อายุหรือเปล่าคะ อะไรนะจ๊ะ ห้าแปดโอ้โห
เต็มเต็มฮะเรื่องจริงคือคืออย่างนี้ครับเมื่อวาน
ก่อนวันหวยออกปุ๊บวันหวยออกวันหนึ่ง
อาสาน้องอาสาคนที่อยู่พระนครศรีอยุธยาเขาก็มาขอโทษก่อน
มีแม่ผมด้วยอยู่ในนั้นแล้วก็มีพี่ท็อปมีพี่ไทย

คือเราก็เออน้องมาแค่ฝันฝันไม่ธรรมดา
แต่ออกทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ โอ้โห

เป็นการต่ออายุให้อายุยืนนะคะ
คืออายุของพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยคือ๕๓
มันก็ดันไปตรงกับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

ดูสิคะแหมถ้าซื้อรางวัลที่หนึ่งสงสัยจะได้เป็นเสียท็อปเสียไทยซะแล้วนะ
แต่ว่าไม่ได้ซื้ออย่างที่พี่ไทยบอกไป